เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่หลายคนพูดถึงอย่างมากเพราะว่าเหมือนกับเปิดสึกบนถนนเป็นสึกท่อนเหล็กโดยรถเมสองคันคันหนึ่งคือสายหนึ่งห้าหนึ่งและอีกคันคือสายสองเจ็ดคนขับเนี่ยลงมาเลยครับเนี่ยครับแล้วก็ถือท่อนเหล็กเนี่ยครับชี้ไม้ชี้มือชี้หน้านะครับแล้วก็ตีฟาดไปด้วยคนที่เขาอยู่ในรถแล้วก็ถ่ายคลิป
จากนั้นคนขับรถเมย์สาย หนึ่งห้าหนึ่ง จะปิดประตูรถ
ทำให้ทั้งคู่นั้นหยุดทะเลาะวิวาทกัน
ขณะที่เกิดเหตุเนี่ยผู้โดยสารบนรถเมมีนะครับ
ไม่ใช่ว่าไม่มีก็คงจะลุ้นกันอยู่พอสมควรค่ะ
เฉพาะคนที่นั่งติดกับประตูฝั่งซ้ายและฝั่งขวา
คงจะลุ้นเหมือนกันว่าชีวิตจะไปถึงจุดหมายปลายทางหรือเปล่า
หลังจากที่เผยแพร่คลิปออกไปในโลกโซเชียล
โอ้โหคอมเมนต์ถล่มทลายครับ
คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากว่า
คือเป็นคนขับรถโดยสารประจำทางแบบนี้ทำไมถึงทำแบบนี้ได้
ซึ่งเรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมทางองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ
หรือขสมก.เขาบอกว่าเขาตรวจสอบคลิปนี้แล้วนะคะ
พนักงานประจำรถเอกชนร่วมบริการสาย หนึ่งห้า
เขาต้องแจ้งเจ้าของรถค่ะ
บริษัทลาดกระบังขนส่งนี่เป็นเจ้าของรถสาย หนึ่งห้าหนึ่ง
ซึ่งก็ต้องให้ทางบริษัทส่งตัวคนขับรถทั้งสองคนที่ทะเลาะกัน
ให้ไปรายงานตัวแล้วก็จะมีการสอบสวนข้อที่จริง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ติดตามเขานัดพรุ่งนี้ค่ะ

แต่เบื้องต้นก็ต้องสั่งพักงานไปก่อนล่ะทั้งสองคนนะคะ
ทั้งคนขับสายหนึ่งห้าหนึ่งและสายสองเจ็ดที่ก่อเหตุ
กว่าผลสอบสวนจะได้ข้อยุติค่ะ

ผู้อำนวยการกองตรวจการขนส่งทางบกบอกว่า
วันนี้ส่งตัวนายวิชาบุตรเบ้า
ซึ่งเป็นคนขับรถเมย์ที่ปรากฏในคลิป
มาให้ข้อมูลกับกรมขนส่งทางบก
นายวิชาอ้างว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ย
ท้องเสียไม่สามารถจะขับรถได้
ก็เลยพักผ่อนอยู่ที่บ้านแล้วก็มอบหมายให้ลูกชายไปขับรถแทน
ไม่รู้เลยว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
กรมการขนส่งทางบกก็เลยเตรียมจะเรียกคนขับรถเมย์ทั้งสองฝ่าย
เข้ามาให้ปากคำพรุ่งนี้เก้าโมงเช้า
เพื่อสอบถามข้อเท็จจริงแล้วก็จะแจ้งข้อหากับคนกระทำผิดต่อไปนะครับ
เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าเรื่องนี้พรุ่งนี้นะครับ